พระลูกวัดเนี่ยก็เห็นว่า
พระที่มีอายุมากท่านหนึ่ง
มีอาการป่วยมีอาการอาภาษณ์เยอะมีโรคประจำตัวเยอะ

ไปดูที่ห้องเห็นประตูแง้มไว้เนี่ย
บุรีก็รับแจ้งมาจากพระ วัดตองปุว่าไปเจอพระมรณภาพอยู่ในกุฏิ
ที่กุฏิชั้นล่างนี่ที่เราเบลอไว้ตรงนี้คุณผู้ชม

นี่คือพระหันอายุเจ็ดสิบสี่ปี
สภาพของท่านคือนอนหงายเปลือยกายอยู่หน้าห้องน้ำเลย
เลือดไหลท่วมตั้งแต่เอวลงมาจนถึงปลายเท้า
ที่ปลายเท้าของพระหันเนี่ยมีแบงค์ยี่สิบตกอยู่ใบหนึ่งด้วย
แล้วก็มีคราบเลือดหน้าประตูอีกจุดหนึ่ง
แพทย์ชนสูตรเบื้องต้นไม่มีบาดแผลนะคุณผู้ชม
ไม่ได้มีร่องรอยถูกทำร้ายแต่อย่างใด
แต่ที่ทวันหนักของพระหันเนี่ยมีเลือดไหลออกมาจำนวนมาก
คาดว่าอาจจะเป็นสาเหตุการมรณภาพครับ
ถามพระลูกวัดที่มาเจอคนแรกรูปแรกเนี่ย
พระลูกวัดให้การว่าก่อนเกิดเหตุในช่วงเย็นก็มาหาพระหันด้วยความเป็นห่วง
เห็นประตูแง้มไว้คิดว่าพระหันอาจจะล้มหรือเปล่า

มรณภาพไปแล้วครับก็เลยโทรแจ้งตำรวจเลย
ทราบว่าพระหันท่านอาภาษณ์หลายโรคนะ
ความดันโลหิตสูงด้วยเบาหวานด้วยแล้วก็โรคชะลาด้วย
อาภาษณ์มานานแล้วแต่ไม่ค่อยจะได้ไปหาหมอครับ
ก็จะมีแค่มอเตอร์ไซค์รับจ้างพาไปส่งโรงพยาบาลนานทีก็แค่นั้น
ที่ผ่านมาพระหันมักจะขับถ่ายไม่ว่าจะถ่ายหนักถ่ายเบาเนี่ย

แล้วพระในวัดก็จะมาช่วยกันซักจีวรให้ด้วยความสงสารครับ
น้องสาวของพระหันก็เล่าให้ฟังก่อนนะเนี่ย
นิมนต์พระหันไปงานบวชหลานชายและ งานบวชของสามีเธอ ค่ะ

โดยพระพี่ชายก็ตั้งใจจะไปร่วมงานที่จะจัดขึ้น
ในวันที่ สิบห้า กรกฎาคม ก็คือวันนี้
วันที่มาพบพระหันยังโชว์เงินสดเป็นปัจจัยนะเจ็ดหมื่นบาท
และพระสมเด็จเลี่ยมทองอีกหนึ่งองค์
ซึ่งคนเป็นน้องสาวของพระหันก็นำมามอบให้ค่ะ
แต่ไปดูในกุฏิก็พบว่าพระสมเด็จเนี่ยยังอยู่
แต่เงินสดเหลือเพียงสี่พันบาท
ก็ไม่รู้ว่าพระหันท่านใช้เอง
หรือว่ามีคนเอาไปหรือไม่อย่างไรครับ

พระหันผู้ตายน่าจะมีอาการอาภาษณ์ประจำตัวเนี่ยแหละ

มาพบอีกทีคือท่านเสียชีวิตไปแล้วครับ